ภารกิจในการช่วยทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย

นั่นก็คือทหารเสนารักษ์ครับหรือว่าหมอทหารนั่นเองนะครับ
ต้องเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนไปช่วยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ
หลังจากที่พบทั้งสิบสามคนที่จุดเนินนมสาว
ทหารเสนารักษ์เป็นบ่อทหารนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในการช่วยเหลือ
ในการอภิบาลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในภาวะสงคราม
อกจากนี้กองพันธหารแห่งนี้
ซึ่งมีหมอภาคเป็นผู้บังคับกองพันธุ์นั้น

เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
รอยยิ้มที่สดใสสร้างความจดจำให้กับผู้พบเห็นของนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ผู้บังคับการกองพันเสนารักษ์ที่สาม
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
กลายเป็นสัญลักษณ์ของกองพันเสนรักษ์ที่สาม
รอยยิ้มจนเห็นฟันคือการยิ้มทั้งกายและใจ

ทหารเสนารักษ์บอกว่าไม่ใช่นโยบายหรือระเบียบของกองพัน
แต่ทุกครั้งที่ผู้พันภาคเข้ากองพันธุ์
มักจะพูดกับผู้ใต้บังคับบัญชาให้ยิ้มจนเห็นฟันนะ
กองพันนี้จึงมีรอยยิ้มที่สดใสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งหมอภาคเข้ามาคุมกำลังพล
หรือจะเรียกว่าเป็นจิตวิทยาชั้นสูงในการปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
ยิ้มให้เห็นฟันฮะยิ้มให้เห็นฟันนะครับแล้วก็ถ้าใครยิ้มไม่เห็นฟันต้องโดนวิดพื้นประมาณยี่สิบครั้งทุกครั้งที่ท่านขับรถผ่านนะครับ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเนี่ยนะครับ เวลาถ่ายรูปร่วมกับท่านเนี่ยท่านก็จะพูด
มาคำเดียวอ้าวยิ้มเห็นฟันนะทุกคนนะครับท่านจะใช้คำนี้ทุกคนยิ้มเห็นฟันนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งของกองพันเสนารักษ์คือหมอที่เป็นทหาร
ยุทธวิธีทางทหารที่ถูกฝึกฝนและทดสอบ
จึงไม่แตกต่างจากทหารบกทั่วไป
สนามยิงปืนกองพันเสนรักษ์ที่สาม
สเตจสำคัญของเหล่าแพทย์ทหาร
ที่ต้องมาทดสอบร่างกายปีละสองครั้ง
เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์
แม้ว่าภารกิจสำคัญคือการอภิปรายเบื้องต้น
และการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้ประสบภัยในภาวะสงคราม
ออกจากพื้นที่ด้วยความรวดเร็ว
ครูสอนยิงปืนกองพันเสนารักษ์บอกกับเราว่า
ระเบียบวินัยและรอยยิ้ม คือเอกลักษณ์ของผู้พันภาค
ที่มีให้เห็นแม้ภารกิจซ้อมยิงปืน
ที่มักจะมาพร้อมกับหมอเฟิร์สผู้เป็นภรรยา

เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกำลังพล
ในการเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับทุกภารกิจ
กระสุนทุกนัดนะครับที่ที่ท่านจะลั่นไกลออกมาได้นะครับ
ท่านเรียกว่า ประณีตพิถีพิถันนะครับทุกนัดนะครับ

คุยกันหลายคนบอกว่าลูกน้องไม่ทราบเลยว่าท่านไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวง
วินาทีนั้นเราเห็นผู้บังคับบัญชาของเรา เข้าไปแล้วตอนนั้นยังไงบ้างตามข่าว
พอตามข่าวไปได้สักพักนะครับสักระยะนะครับ
ก็ จากที่ภูมิใจนะครับก็กลายเป็นห่วงนะครับ
กลายเป็นกลายเป็นห่วงแทนเชื่อกันทุกคนนะครับว่า
ว่าว่าท่านเนี่ยต้องออกมาเป็นคนสุดท้ายจริงๆคุยกันมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วว่าท่านเนี่ย
ต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอน
เหตุการณ์กู้ภัย สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ฮีโร่หลายสิบคนให้กับคนไทยได้รู้จัก
พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนผู้พันเสนารักษ์ที่สาม
ทำหน้าที่พี่เลี้ยงทีมหมูป่าขณะรอทีมกู้ภัย
นำตัวออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็เป็นหนึ่งในนั้น
เขาเป็นแพทย์ที่ผ่านหลักสูตรแอร์บอร์นรีคอน มนุษย์กบหรือซีล
และทหารเสือราชินี ภารกิจสำคัญคือการอภิบาล
และเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจากเนินนมสาวโดยเร็ว
ทุกบททดสอบคือความท้าทายขีดความสามารถของความเป็นมนุษย์กบ
หลักสูตรที่ผ่านการฝึกฝนถูกนำมาปรับใช้
และดึงศักยภาพของนายทหารคนนี้ที่มีความเชื่อว่า
ไม่มีอะไรสำเร็จไม่ได้หากตั้งใจจริง
ชนะสมบุญถ่ายภาพ วิมลวรรณธรรมพักดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน